ส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นความคืบหน้า
กรณีที่คุณครูท่านหนึ่งนะคะทำกำไรทองคำ
คนหนึ่งรูปร่างอวบใส่เสื้อสีม่วง

เขาไปเดินในตลาดแล้วก็เหมือนเห็นอะไรหล่นอยู่

จากนั้นก็เดินออกจากตลาดหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งจุดนี้ล่ะคุณผู้ชม
เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะ
ที่คุณครูฐานมณี
ซึ่งเป็นคุณครูที่ทำกำไรทองหล่นเนี่ยนะได้ไปแจ้งความ
แล้วก็เอาหลักฐานจากภาพวงจรปิดไปให้ตำรวจดู
บอกว่าตรวจสอบดูแล้วมีคนเหมือนลักษณะว่าเก็บได้แหละ
แต่ไม่ได้ส่งคืนนะคะแล้วก็เอาไปให้ตำรวจได้ดูกัน

เมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
แล้วก็ติดตามไปถึงบ้านของผู้ที่เก็บกำไรได้
ซึ่งคาดว่าคือผู้หญิงใส่เสื้อม่วงนั่นแหละ
ซึ่งทางผู้ที่เก็บได้เขาก็บอกว่า
ใช่เก็บมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม

จะเอามาให้กับตำรวจตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ

แล้วก็กลัวว่าจะติดเวลาเคอร์ฟิลล์กลับไม่ทัน
ก็เลยยังไม่ไปวันแรกมาวันถัดมานี่แหละ
แล้วก็บอกว่าให้ไปตามหาเจ้าของด้วย
ส่วนตัวผู้ที่เก็บได้เนี่ยไม่ขอประสงค์ออกสื่อออกนามใด
คุณครูฐานมณีบอกว่าโอ้ยยังไงก็แล้ว
แต่ ได้ กำไรฝั่งเพชรคืน มานี่ ก็ถือว่าดีใจมากๆแล้ว อ๋อคือ ระบายอันนี้เลยที่สั่ง ทำนะ
แล้วก็จะไม่ดำเนินคดีกับคนที่เอากำไรมาคืน

เพราะอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ก็ได้ของรักของห่วง
ได้กำไรอันสวยงามนี้กลับคืนมาแล้วอะคุณ
อันนี้ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกนะ
ทำของหายมูลค่าเป็นแสนได้คืน
ก็ถือว่าทำบุญมาเยอะอยู่นะคุณครูยินดีด้วยนะคะ
โอเคยินดีด้วยนะคุณครูนะ